แบบจัดเต็มให้ได้กรี๊ดกันแบบสนั่นแน่น
เขาเตรียมขนทัพศิลปินที่เรารู้จักกันดี

บอกเลยว่าเต้นจนปวดขาปวดข้อเข่ากันแน่นอน
เมื่อวานนี้ในงานแถลงข่าวมีตัวแทนศิลปิน

สองสาวเบลหวายชัยนาดอลค่ะ
มาพูดคุยพร้อมกับจัดมินิคอนเสิร์ตโชว์เรียกน้ำย่อยกันก่อนด้วย
แล้วเพลงฮิตเพลงดังของตัวเองที่ร้องตามกันได้นะ

ก็มวยนี่ค่ะไม่ได้ตั้งใจก็มวยนี่ค่ะไม่ได้ตั้งใจ
แค่งานแถลงนะคุณผู้ชมยังแดนกระจายกันขนาดนี้
ศิลปินที่มาร่วมโชว์บนเวทีเนี่ยอีกเพียบนะ
ไม่ว่าจะเป็นพี่ทาทายังพี่เจเจตริน

ก่อนจะกดบัตรเอากินคอลลาเจนรอไปเลย
เพราะว่าคุณต้องเต้นขยับข้อเข่ากันอีกเยอะแน่นอน
งานนี้เจอพี่มอสจ่อไมค์ถามก่อนพี่

แล้วก็พี่เกมภรรยาเนี่ยปีนี้สิบสองปีแล้ว

ใครที่ติดตามเรื่องราวความรักของพี่มอส
มารู้เลยว่ายุคนั้นสมัยนั้น

จะเปิดตัวแฟนมันทำไม่ได้ง่ายเหมือนสมัยนี้นะ
มันยากมากเลยต้องปิดเป็นความลับ
ไม่เหมือนยุคนี้พี่มอสบอกเลยว่า

แล้วก็ง่ายผลัดกัน

ก็อยู่กันได้ยาวแบบนี้แหละค่ะ

เป็นเรื่องของวิธีการ
การวางโปรซิชั่นของตัวเองนะครับ
ก็อย่าล้ำเส้นกันนะครับ
แล้วก็อย่า แล้วก็ทำอะไรที่ที่ตัวเองมีความสุขนะครับ

มันก็จะใช้เวลานานจนมันระเบิด

เรียกว่ารักเราไม่เก่าเลย ใช่
จริงถ้าเกิดมองมาข้างนอกเนี่ย
ถามว่าแบบโอ้โหรักกันขนาดนี้ไหม

เพียงว่า ใครจะยอมก่อนนะครับ
ก็คือ เลือกว่าเลือกว่าเราเรายอมก่อนดีกว่า
เคล็ดลับความรัก แม่บอกแล้วว่าให้ผลัดกัน ยอม ค่ะ แต่สุดท้ายแล้วพี่มอสบอกเอ้ยเรายอมก่อนก็ได้เหมือนกัน

ส่วนประเด็นช่วงนี้มันมีข่าวลือใช่ไหม
นักร้องยุคเก้าศูนย์คนนู้นทีคนนี้ทีเดี๋ยวก็เลิก
รากันชาวเน็ตก็ตามสืบกันไม่เว้นแต่ละ
วันเลยผู้ที่โดนพุ่งเป้าหนักก็คือครอบครัวพี่เจพี่ปิ่น
แม้ว่าสิ่งที่ทั้งคู่ออกมาโพสต์ผ่านทางโซเชียลก็ดูเหมือนจะยืนยันข่าวลือนี้ไปนะ
แต่ว่างานนี้พี่มอสบอกเลยว่าก็ตามข่าวแหละทราบเหมือนทุกคนที่แบบรู้กัน
แต่ว่ายังไม่รู้ว่าอะไรจริงไม่จริงนะเพราะว่าก็ตามโซเชียลอย่างเดียวอะ
ยังไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่ชายทั้งพี่ชายนะอย่างพี่เจเจตลินแล้วก็พี่ปิ่น
ได้แต่ส่งกำลังใจผ่านโซเชียลค่ะ
มันเป็นสิ่งที่เรา มันเหมือนกับเราอยู่เป็นโสดเงี้ย
ดีเราก็ไปรักคนคนหนึ่งเราก็ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้น
แล้ววันหนึ่งก็เลิกอย่างนี้มันก็เป็นเหมือนพรมลิขิตอะครับ
ยังไม่ได้เจอเลยครับเพียงแต่ว่าก็ให้กำลังใจทั้งสองคนครับผม
ฟังกับข่าวมาแล้วก็ เราแค่แค่ส่งหัวใจหรืออะไรอย่างนี้
ก็ยังไม่ได้แบบพูดอะไรขนาด หรือไปแบบไป confirm หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าเรื่องบ้านคนอื่นก็รอให้เขามาตอบเองละกันส่วนเรื่องบ้านตัวเอง สิบสอง ปี happy ดีมาก